แต่ต้องบอกนะคะว่าความหล่อโอ้โหยังเป๊ะเหมือนเดิมค่ะ

หล่อขนาดนี้หัวใจยังว่างอยู่อีกหรือนะคะ

ก็ไม่ได้ลดลงไปตามด้วยนะจ๊ะ

ก็จริงก็มีแบบคุยบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็เราก็อยากมีเวลาพักผ่อนด้วย
เราไม่ได้มองว่าอนาคตความสัมพันธ์เราต้องเป็นแบบไหนหรือว่าต้องไปในทาง
ทิศทางไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ก็เรื่อยๆไปดีกว่า ยังมีเวลาที่จะดูแลซิกแพค แต่ก็ก็พอมีอยู่นะครับคือมันก็ไม่ไม่มันก็แบบไม่ได้ไม่ได้แบบเพะอะไรเงี้ยแต่มันก็ยังพอแบบมีมีแต่ไม่ได้ชัดเท่าเดิมจริง
น้ำหนักขึ้นนะครับ ขึ้นมาสองโล ยังครับ ตอนนี้ยังมั่นใจในการโชว์ไหมครับ

ค่ะ ยังไม่ค่อยมั่นใจที่จะโชว์ ค่ะแต่สักครู่เราดูสองตาไปแล้วคุณผู้ชมโอ้ตายแล้ว ดูแล้วอยากสะกิดเลยสะกิดบอกว่ายังหล่อเหมือนเดิม เออดี